ขยับขึ้นมาดูที่ในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
มันมีเหตุเกิดขึ้นค่ะเป็นเหตุไม่คาดฝันคือมีรถหกล้อ
ที่เป็นหกล้อบรรทุกดินแล้วด้านหลังก็จะมีกระบะดำ
ที่ไว้สำหรับขนดินลงมาเพื่อที่จะเทลงที่บริเวณจุดก่อสร้าง
แต่แล้วจังหวะที่เอาดินมาแล้วกำลังจะเทนะคะเหมือนกระบะดัมเนี่ยมันยกดัมดินไม่ได้
ตัวคนขับก็เลยตัดสินใจอ่านในลองมุดเข้าไปดูหรือว่าไปซ่อมที่บริเวณไอ้ตัวกระบอกดำ
ดูซิมันเป็นยังไง สุดท้ายโดนกระบะดำเนี่ยทับร่างจนตายคาที่ ครับ
และนี่คือสภาพศพของคนขับค่ะคุณผู้ชมคือเขาอยู่ในสภาพที่เหมือนกับลำตัวเนี่ย
ยืนแล้วก็คว่ำหน้าอยู่บริเวณไอตัวกระบะดำแล้วก็ดำเนี่ยคือทับอัดเป็นแซนด์วิชเลยนะคะ
ก็ต้องเข้าตรวจสอบแบบเร่งด่วน ส่วนนี้คือบริเวณจุดที่มีการก่อสร้างอะนะคะ
เขาเหมือนกับกำลังจะบรรทุกดินเพื่อไปเทบริเวณรานจอดของซอยบางปลา
ตายก็คือถูกทับไว้แบบนี้
ทราบชื่อคือนายพิชิตยิ้มสาระวัยสามสิบวัยห้าสิบปีนะคะ
เขาก็เสียชีวิตอย่างสลดคาที่แบบนี้เลย

มีรอยกระแทกจากกระบะดำจนยุบ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะคะ
ขณะที่ด้านของเพื่อนคนงานเขาเนี่ยค่ะโอ้โหต้องนำร่างแบบนี้
คือจังหวะนั้นก็ต้องมีการยกไอ้ตัวดำขึ้นก่อนนำร่างออกมา

คือนายวิกรมชาวกัมพูชาเขาบอกว่า
เขากับผู้ตายเนี่ยมีอาชีพเป็นคนรับเหมาก่อสร้าง
ทีนี้ปกติแล้วก็จะเลิกงานหกโมงเย็น

แต่วันนั้นเนี่ยผู้ตายมาเทดินนานผิดปกติ
ผิดสังเกตค่ะตัดสินใจเดินมาดูหน่อย
โทรศัพท์หาติดต่อไม่ได้จนกระทั่งว่าเพื่อนตายอย่างสลด
เพราะว่าถูกไอ้ตัวดำเนี่ยทับไว้
ขณะที่ด้านของเจ้าของอู่ซ่อมรถนะคะนายอดุลค่ะ
เขาบอกว่าจริงแล้วรถคันนี้คันที่เกิดเหตุเนี่ย
มีปัญหาเรื่องของกระบอกดำรั่วเป็นประจำ

คืออุปกรณ์ไอ้ตัวกระบะดำอะค่ะไอ้ตัวตัวกระบอกมันก็สำคัญนะ
มันก็จะเป็นตัวยืดในการยกในการวางลงของกระบะดำนะคะ
ซึ่งผู้ตายก็จะเป็นคนขับรถกระบะดำคันนี้ตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็มีการซ่อมทุกวันแต่จังหวะเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ไม่เห็น
แล้วก็ช่วงที่กระบะมันหล่นทับร่างเนี่ยก็ไม่มีคนเห็น
ช่วยชีวิตไม่ทันก็คาดว่าน่าจะเหมือนขาดอากาศหายใจ
เพราะว่าโดนทับนานนะคะจนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสลด
อะลองฟังเสียงเจ้าของ อู่หน่อยค่ะแล้วน้า ที่เสียเสีย เนี่ยแกขับเองใช่ไหม ขับเองครับ ก็บอกดัมมันรั่วแหละพี่อ่าใช่ รั่วทุกวันครับรั่วแหละ แต่ว่า ไม่มีเวลาได้ซ่อมมั้งครับ แล้วแกมาซ่อมขับเองขับเองแล้วซ่อมเองแกซ่อมอยู่ครับแกจะเลิกงานแล้วล่ะ ครับไม่มีใครรู้นะว่าว่าแกอยู่ตรงนั้นครับ ครับไม่มี ใครรู้เลย ใช่ครับ เขาบอกน้ำมันรั่วอยู่ใช่ ไหม รั่วทุก วัน แล้วน้าที่ เสียเสีย เนี่ยแกขับเองใช่ไหม อ๋อ จะเลิกงาน แล้วแกซ่อมอยู่ดัมมันรั่ว อืมแกมาจอด ซ่อม อืม
ทีนี้เบื้องต้นนะคะเจ้าที่ตำรวจก็สันนิษฐานว่า
ผู้ตายน่าจะขับรถมาลงดินแล้วอาจจะเป็นความประมาทเลินเล่อ
หรือว่าอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยหรือเปล่า
เพราะว่าจังหวะที่มีการซ่อมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาค้ำยันไอ้ตัวกระบะไว้ก่อน
จนกระทั่งพลาดลงมาทับร่างและเสียชีวิตแบบนี้
ใครจะซ่อมรถซ่อมอะไรก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็ระมัดระวังกันหน่อยแสดงความ เสียใจด้วยนะคะ ครับ